ข้างหลังเรานี่ครับไม่ต้องสืบฮะผู้หญิงตบกันครับ ค่ะ
จิกหัวหยุมหัวตบกันแอนกับส้มเป็นคู่กรณีกัน
เคยมีเรื่องหมางกันมาในอดีตครับ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งชนวนเหตุ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ฟังทั้งสองฝ่ายนะ
ว่าสองฝ่ายเขาบอกว่ายังไงแต่ก่อนอื่นไปดูวินาทีที่เธอเผชิญหน้ากันครับ
เอาอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเสื้อชมพูคนนี้
ส่วนอีกคนทางขวาเดี๋ยวจะเห็นนะทางขวาเสื้อดำกางเกงขายาว

หน้าโรงแรมในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
แอนเสื้อชมพูเป็นเด็กเอ็นครับ
ส่วนคนเสื้อดำเป็นผู้เสียหายชื่อว่านางสาวส้ม

จริงก็บาดเจ็บทั้งคู่นะครับฝั่งคุณส้มบาดเจ็บที่หน้าครับ
หน้ามีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
ทางซ้ายนี่เราทำให้ดูว่ามีแผลตรงไหนบ้าง

คุณส้มเปิดเผยว่าก่อนจะเกิดเหตุต้องย้อนไปโน่นวันพุธที่แล้ว ยี่สิบ กรกฎาคม
แล้วคุณส้มบอกแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ยแอนเมาหนัก
เมามากเลยก็เลยมารยาทไม่ดีโดนไล่กลับไปก่อนครับ
แล้ววันต่อมาวันพฤหัสบดีวันที่ตบกันนะนะ คนจ้างงานก็เลยไม่เรียกใช้บริการแอนอีก
เพราะผู้ใหญ่ไม่ชอบไม่ประทับใจมารยาทไม่ดี
แต่ฝั่งแอนเนี่ยตามมาที่โรงแรมพยายามจะขึ้นไปที่ห้องจัดเลี้ยงให้ได้เลย
แต่คนห้ามไว้ครับไม่มีใครยอมให้แอนขึ้นไป
เลยไปหาเรื่องท้าทายกัน แอนเนี่ยพูดท้าทายบอกว่าใส่เดี่ยวกับกูไหม
ถามมาแบบนี้จากนั้นก็เป็นดังคลิปเลยครับ
ตบตีกัน ฉุดหัวดึงหัวกัน ต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บทั้งคู่
ระหว่างที่ส้มไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แอนเสื้อชมพูเนี่ยยังไม่เลิกราวีส่งข้อความไปข่มขู่ด้วยว่า
จะยกพวกมาเอาคืนด้วยนะ อันนี้คือเรื่องราวจากฝั่งส้มก่อนนะ โอ้โห
ส้มก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีกับแอนครับ
เอาละ ฟังความจากฝั่งส้มบ้างดีกว่า ฝั่งส้มเนี่ย ครับ
เราฟังไปแล้วนะส้มมาฟังแอนแอนเด็กเอ็นแอนเสื้อชมพู
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่ได้จะไปป่วนงานนะ
เธอแค่จะขึ้นไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าที่อยู่ในห้องพักของส้มเท่านั้น
แต่ส้มมันไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันครับ
อีกอย่างเนี่ยเธอกับส้มเคยบาดหมางกันมาก่อนด้วย
ทีนี้ส้มไม่ชอบหน้าเธอเลย ส้มไม่ชอบใจเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุเธอบอกเธอโดนสามรุ่มหนึ่งเลยนะ

เพิ่งไปศัลยกรรมเพิ่งไปทำจมูกมาไม่ถึงเดือนด้วย
ตอนนี้เธอก็ไปแจ้งความเอาผิดกับส้มเหมือนกัน
จะเรียกร้องค่าเสียหายที่โดนสามคนมารุมครับ
รุมทำร้ายทั้งจิกหัวทั้งต่อยจนตัวเธอเนี่ยเขียวน่วมไปหมด

เราไม่ตัดสินก็แล้วกันว่าใครผิดใครถูก